เรื่องของที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นข่าวดีของคนรักทะเล
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเพราะว่าเต่าครับ
เต่ามันเกิดออกมามันออกจากไข่
แล้วมันก็แหวกทรายแหวกทรายลงทะเลแบบนี้เลยฮะ

โอ้ยเยอะเลยนะฮะโอ้โหน่ารักทีเดียว
นายฮาริชัยฤทธิช่วยนะครับ

เขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ระบุว่าหลังจากที่ได้เฝ้าระวัง
แล้วก็ติดตามการฟักไข่ของเต่าทะเลที่แม่เต่า
มันขึ้นมาวางไว้ มาขึ้นมาวางไข่ไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะนะครับหนึ่งธันวาปีที่แล้ว
กระทั่งเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพัน
พบว่าทรายบริเวณหลุมฟักไข่
มันเกิดการยุบตัวอย่างชัดเจน
ก็เลยเฝ้าติดตามและสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด
ยุบตัวลงของทรายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นั่นแสดงให้เห็นอะไรมันออกไปแล้วสิ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปปาดทรายบริเวณผิวหน้าของหลุมฟักไข่ออก
ปรากฏว่านี่ฮะไปแล้วนะ

ฉันลงบ้านฉันแล้วนะลูกเต่านะครับ
รอขึ้นจากหลุมฟักไข่มันดันดันดันขึ้นมา
แล้วก็เดินลงทะเลไปแบบนี้นะครับ
ก็เลยปล่อยลูกเต่าที่ฟักออกมาทั้งหมดนะครับ
ลงทะเลไปเจ็ดสิบห้าตัวทุกตัวสมบูรณ์แข็งแรงครับ
เต่าทะเลรังนี้นะคุณผู้ชมนะ
มันมีทั้งหมด๑๓๓ฟองยังเหลืออีกห้าสิบแปดฟอง
ปัจจุบันมีระยะการฟักตัว หกสิบเอ็ด วัน
หลังจากนี้จะเฝ้าระวังและติดตามประคบประงม

เพื่อให้ลูกเต่าที่เหลือฟักออกจากหลุมฟักไข่ครับ